เรื่องของหัวขโมย มืออาชีพเหลือเกินแต่มืออาชีพแบบผิดผิด

ขโมยถังแก๊สชาวบ้านเขากลางวันก็ขโมยกลางคืนก็ขโมย
ทำรวดเร็วเนียนและมืออาชีพ
แต่วงจรปิดจับภาพแบบนี้ไม่น่าจะรอดนะ
นี่มาจอดรถเสร็จปั๊บไข

ดูธรรมัดธแมง ค่อยทำไม่ได้แบบ รนรานหรือว่ากลัวคนจะเห็นอะไร
อายุสักประมาณสี่สิบปีครับเนี่ยเสื้อน้ำเงินเนี่ย ไถเสร็จปั๊บไปแล้วอะไป ไปแล้ว
ประหนึ่งเป็นร้านแก๊สมาเอาถังแก๊สไปนะฮะประมาณนั้นเลย
ขี่รถมาขโมยถังแก๊สไปอันนี้คือร้านข้าวแกงมีโชคครับ
ปากซอยสามถนนราชอุทิศนะฮะชุมชนไทยโฮเทลนะเขตเทศบาลนครหาดใหญ่สงขลา
กลางวันแสกตอนนี้บ่ายสามโมงที่เขาทำเนี่ยนะฮะถังแก๊สมันตั้งอยู่ริมถนน
รถเก๋งบังไว้พอดีนะฮะคือเจ้าของร้านเนี่ยกำลังขนของมาเตรียมขายตอนเย็น
ก็เอาถังแก๊สมาก่อนปรากฏว่าหัวขโมยครับก็มาก่อเหตุอย่างใจเย็นครับ
เนื่องจากว่ามันมีอย่างที่พี่เบิร์ตว่าเป็นมุมอับนะรถเก่งบังอยู่พอดี
ก็หมุนหมุนเสร็จปั๊บก็หิ้วขึ้นรถไปแล้วก็ขับรถออกไปอย่างใจเย็นนะครับ
คลิปนี้เจ้าของร้านคือคุณธนันวัฒน์มากศรีบุญล้วนนะครับ
ก็เอามาโพสต์เอาไว้แล้วก็ให้นักข่าวเนี่ยช่วยนำไปเผยแพร่ให้หน่อยนะฮะ
เผื่อใครรู้จักหรือทราบบ่อแสคนร้ายจะได้ช่วยกันดำเนินคดีแล้วก็ให้เขาเอาถังมาคืนซะ
เนื่องจากว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสามสิบเอ็ดมีนาคมผ่านมาแล้วหนึ่งเดือนเรื่องยังเงียบ
แจ้งความไปแล้วอะไรก็แล้วก็เงียบสุดท้ายต้องควักเงินซื้อถังใหม่
ใครรู้จักหรือทราบบ่อแสแจ้งไปได้เลยครับหรือแจ้งตำรวจให้ไปจับกลุ่มก็ได้
เพราะว่าตอนนี้เขาสร้างความเดือบร้อนให้กับคนทำมาหากินหาเช้ากินข้ามแบบนี้
เพราะว่าดูจากพฤติกรรมแล้วน่าจะทำมาแล้วหลายต่อหลายครั้งแล้วก็ใจเย็นไม่แคร์กล้องไม่แคร์อะไร
กลางวันก็ทำแบบนี้หน้าก็เห็นชัดเจนแต่ตำรวจยังจับไม่ได้นะครับ